ซิลหน่วยซิล
ไม่คิดจะห้ามอะไรสักนิดนึงเหรอฮะ

อายุขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเส้นเสียงไม่มีหย่อนเลย
ใช่แต่อย่างอื่นนี่ไปหมดแล้ว

สายตาโอ้โห
ขึ้นมาเล่นบนนี้จะให้ถอดเสื้อโชว์

เอาไม้แทงป้าง เออ เจอแล้ว

คุณเปียกร้อง
ร้องได้ให้ล้าน